มีใครรู้สึกบ้างไหมคะว่าช่วงนี้ซื้อไข่ทำไมไข่ราคาแพงจัง
ไข่ปรับขึ้นราคาอีกแล้วหรือเปล่าจริงจริงวันนี้กระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกแล้วนะคะว่า
ไข่ไก่ปรับขึ้นราคาจริงค่ะเพราะว่าขาดตลาดต้นทุนปรับเพิ่มขึ้น
สาเหตุก็มาจากอากาศร้อนและภัยแล้งนะคะ ต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะ ราคาไก่ปรับ
ราคาไข่ไก่นะคะปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องที่ขอนแก่นค่ะ
ล่าสุดไข่ไก่เบอร์ศูนย์เนี่ยอยู่ที่แผงละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทแล้วนะคะ
จากเดิมราคาไม่เคยเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเลย ขายปลีกอยู่ที่ฟองละ หก บาทค่ะ
โดยผู้ค้าไข่ไก่บอกว่าราคาไข่ไก่ตอนนี้เนี่ยถือว่าแพงที่สุดที่เคยขายมาเลย
ซึ่งทางฟาร์มก็แจ้งว่าไข่ขาดตลาดแล้วก็อาจจะมีการต้องปรับขึ้นราคาอีกด้วย
อุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
จากการตรวจสอบเกี่ยวกับราคาไข่ไก่ที่ปรับขึ้นเนี่ยเพราะว่าราคาขายดังกล่าวมันสอดคล้องกับราคาต้นทุนการผลิตที่มันปรับเพิ่มขึ้นค่ะ
แต่ก็ยังคงอยู่ภายใต้ราคาที่กรมการค้าภายในกำกับดูแล สำหรับสาเหตุที่ไข่ไก่มีการปรับขึ้นราคาก็เป็นเพราะว่า
ปัญหาภัยแล้งกับอากาศที่ร้อนจัดส่งผลต่ออัตราการออกไข่ค่ะแม่ไก่ออกไข่ลดลงแถมไข่ยังมีขนาดเล็กลงด้วย
สัดส่วนของไข่ไก่เบอร์สามถึงห้ามันก็เลยมีเยอะขึ้น จากเมื่อก่อนเนี่ย
ไข่ไก่เบอร์สามถึงห้าจะมีอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดรวม
ส่วนไข่ขนาดใหญ่เบอร์ศูนย์ถึงเบอร์สองเนี่ยเมื่อก่อนมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะพอไข่ขนาดใหญ่มีสัดส่วนลดลง
เกษตรกรก็มีรายได้ลดลงแต่รายการ รายจ่ายค่าอาหารเนี่ยมันยังเท่าเดิม
ก็เลยต้องมีการปรับราคาไข่ไก่ขึ้นเพิ่มนะคะเพื่อให้สอดคล้องกับต้นทุนค่ะ
แต่เบื้องต้นจากการหารือร่วมกับผู้เลี้ยงไก่ไข่คาดว่าอีกหนึ่งเดือนนะคะ
ทุกอย่างน่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ไข่เบอร์ใหญ่ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้ก็ได้มีการสั่งการให้พาณิชย์จังหวัดจับตาราคาไข่ไก่อย่างใกล้ชิด
เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคแล้วค่ะ